ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของความรักนะ รักแท้แพ้ระยะทาง
หรืออย่างไร มีชายหนุ่มชาวเยอรมันคนหนึ่งเขาชื่อมาร์กนะครับ ค่ะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเขาก็เคยมีแฟนเป็นคนไทย
หญิงสาวชาวไทยคบหากันตั้งแต่สมัยก่อน
โควิดจะเกิดอะนะสองสามปีได้แล้วเขาก็ให้แฟนสาวคนนี้มาอยู่คอนโดกับเขาที่พัทยา
บางทีก็พาแฟนไปที่เยอรมัน ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่เขาไปเยอรมันแล้วเขากลับมาไม่ได้
โควิดมันระบาดหนักไม่ได้กลับเป็นปี สุดท้ายเขาตัดสินใจกลับมาเมืองไทย เป็นปีเลย
เพื่อจะมาเซอร์ไพรส์แฟนสาว มาถึงคอนโดในห้องที่พัทยา ไม่เจอแฟน ทรัพย์สินหาย จักรยานยนต์หาย ค่ะ แต่
และถุงยางอนามัยแบบใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้เต็มไปหมด
เซอร์ไพรส์แฟนแต่เจอแฟนเซอร์ไพรส์กลับงี้เหรอคะ?
มันจะคิดอะไรไปได้มากกว่านั้นอีก
เดี๋ยวรอฟังแฟนของเขาก็แล้วกัน
คือคุณมาร์คเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นชาวไทยเนี่ย
มาช่วยให้ข้อมูลเป็นล่ามให้ด้วยนะครับ
นี่ฮะเขาก็เอาหลักฐานต่างมาให้ดูโดยเฉพาะ
บิ๊กไบท์ดูคาติคันนี้สีแดงคันนี้ นะ
มีหมายเลขทะเบียนเรียบร้อยสองกไก่งองูเจ็ดห้าห้าหนึ่งชนบุรี
เพราะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการได้คืนมากที่สุด

เรื่องจะไม่อยู่ด้วยกันจะเลิกกันจะมีคนอื่นอะไรก็ไม่เป็นไร
แต่ทรัพย์สินของเขาเนี่ยเขาบอกเขาขอคืนนี่ฮะ
แล้วคุณมาร์คได้พาผู้สื่อข่าวไปดูห้องนะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รู้จักหญิงสาวชาวไทย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อฟ้านะแล้วก็คบหากันนะอยู่กินด้วยกันสักสองสามปี
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเนี่ย
เขาก็ให้แฟนเนี่ยให้ฟ้าเนี่ยมาอยู่ด้วยที่คอนโด
ในซอยราชวรุณที่เมืองพัทยาชนบุรี

บางทีสองเดือนสามเดือนเขาก็ไปเยอรมัน

ทีนี้ไอ้รอบหลังสุดที่เขาก็กลับไปเยอรมันเขาไปคนเดียว

นี่ฮะด้วยความคิดถึงสถานการณ์คลี่คลาย
บินกลับมากะจะมาเซอร์ไพรส์แฟนสาว
มาถึงเมื่อเย็นสามสิบพฤษภาคมคุณอรัชพร

รุงรังไปหมดบ็อกเซอร์ผู้ชายถอดวางเกลือนเลยถุงยางอนามัยแบบใช้แล้วก็มี
แบบยังไม่ได้ใช้ก็มี เปิดตู้เซฟในห้องนอนตู้เซฟถูกงัด ค่ะ เอ้า
แหวนทองเขาหายไปสองสามวง เล่มทะเบียนรถเวสป้าของเขาก็หาย
บิ๊กไบท์ดูคติพร้อมกับเล่มทะเบียนก็หาย ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยา
แล้วก็ติดต่อไปหาฟ้า แฟนสาวของเขาฟ้าบอกอยู่ต่างจังหวัด
ส่วนรถคันนี้เนี่ยพี่ชายยืมไปใช้อยู่ที่จันทบุรี
เดี๋ยวจะเอามาคืนให้หนึ่งมิถุนายนนี่วันที่เท่าไหร่แล้ว
สี่มิถุนายนแล้วฟ้ายังไม่มาเลยคุณมาร์คบอกว่ารักรถคันนี้มาก
อยากได้คืนมากใครเห็นเบาะแสรถคันนี้ แล้วแจ้งแล้วพาไปเจอเนี่ยนะ
เดี๋ยวมีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาท ส่วนฟ้าเนี่ยแฟนสาวของเขาเขาบอกว่า
เขาก็คงต้องแจ้งความให้ดำเนินคดีอะเกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์ ค่ะ
แล้วก็พบ ถุงยางค่ะที่ใช้แล้วในถังขยะ
แกก็เลยคิดว่าทางผู้หญิงอะค่ะน่าจะเอาพาเพื่อนผู้ชายมา อยู่อาศัยที่นี่
แล้วเราก็มีการสอบถามทางพี่นิติ ก็ปรากฏว่าก็พาผู้ชายคนอื่นนะคะ
มาที่นี่จริง ค่ะแต่ทางเนี้ยคือแกร้อนใจก็คืออยากได้รถคืน
ก็เราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบเหมือนคดีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แกมาที่เมืองไทยก็หวังว่าจะมาเซอร์ไพรส์แฟนโดยที่ไม่ได้บอก แต่
พอมาที่คอนโดก็เจอเซอร์ไพรส์กลับเนอะอะไรอย่างนี้แกก็ช็อกเหมือนกัน
เจอของใช้ที่เป็นของผู้ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ท่านผู้ชมครับก็ต้องฟังทางฝั่งของแฟนสาวหรือว่าอดีตแฟนของของคุณมาร์คเขาด้วยนะที่ชื่อฟ้า
เราก็อยากฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับ
ล่าสุดเราได้เบอร์โทรมาแล้วก็โทรไปเนี่ยได้คุยกับฟ้าแล้วนะฮะ
ฟ้าเธอบอกว่าอย่างนี้ตอนนี้เธออยู่พัทยาแล้ว
ทีแรกที่แฟนนุ่มโทรไปบอกอยู่ต่างจังหวัดเธออยู่พัทยาแล้ว
เอาเป็นว่าเธอบอกว่าเรื่องราวระหว่างเธอกับมาร์คเนี่ย
ขอบอกแค่ว่าขอเลิกกับฝ่ายชายก็แล้วกัน

ยอมรับว่าเอาไปจริง

ถุงยางอนามัยที่เจอในห้องทั้งใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้
หรือว่าบ็อกเซอร์ของผู้ชายด้วย
ฟ้าบอกฟ้าไม่ขอตอบไม่ขอพูด
ส่วนเรื่องรถเดี๋ยวเอามาคืนให้อย่างแน่นอนนะ
ภายในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาคืน
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เจอกันหรือยังหรือว่าคืนกันหรือยังนะ
แล้วเดี๋ยวจะไปพบตำรวจที่สพเมืองพัทยาที่ทางม้าเขาแจ้งความเอาไว้ด้วย
เพื่อจะไปเจรจากลายเกลี่ยจะไปเคลียร์กัน

เอาเป็นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เธอจะไปหามาร์คแล้วจะไปเคลียร์กันต่อหน้าตำรวจ